ก่อนหน้านี้มีข่าวนะคะบอกว่ามีช้างสองเชือกถูกสวมตั๋วรูปพรรณซึ่งก็คือเดิมเป็นช้างป่า ถูกสวมตั๋วรูปพรรณให้เป็นช้าง บ้านนะคะ อืม ครับ
อยู่ที่สวนสัตว์หัวหินทีคอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีการนำมาเปลี่ยนจังหวัดนะคะก็คือให้มาอยู่ที่วังช้างแลพะเนียดคลองช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือเตรียมบุกยึดช้างที่สวมทะเบียนสองเชือกนี้นะคะโดยเจ้าของวังช้างค่ะได้สั่งให้นำช้างมาปิดทางเข้าออกและยืนยันจะไม่ให้นำช้างออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดค่ะ
หัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือ หกสิบ เข้าไปอายัดช้าง
เชือกก็คือพลายเกาะพระยาเพชรและพลายทีจี
หลังมีการระบุว่าช้างสองเชือกเป็นช้างป่า
มีการนำมาสวมทะเบียนและถูกนำมาเลี้ยงไว้ในวังช้างค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายลายทองเหรียญมีพันธ์เจ้าของวังช้าง
ในฐานะประธานชมรมพระโฆษบาล
ได้หารือกับกลุ่มผู้เลี้ยงช้างในพื้นที่ต่างถึงกรณีที่เกิดขึ้น
โดยมองว่าการที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ออกมากล่าวหาว่า
ช้างเป็นของกลางและมีการขโมยช้าง
ทำให้ภาพลักษณ์กลุ่มผู้เลี้ยงช้างได้รับความเสียหาย
และยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
หลังจากนี้นะคะเตรียมเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียงของชาวช้าง
โดยยืนยันเป็นช้างที่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ
การจะเข้ามายึดหรือจับกลุ่มเชื่อว่าอาจเป็นแค่การสร้างภาพ
เนื่องเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่า
แล้วก็จะปิดทางเข้าออกทุกทางโดยเด็ดขาด
ขณะนี้นะคะหัวหน้าชุดพญาเสือและเจ้าหน้าที่
ยังอยู่ระหว่างการเจรจากับเจ้าของวังช้างอายุทยาแหล่พะเนียดค่ะ